มาดูเรื่องราวของว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงกันหน่อยนะคะ
ใกล้จะถึงวันแต่งงานเต็มทีแล้วสำหรับมากกี้แล้วก็ป๊อกพัศรกร
แต่ว่าตอนนี้มีกระแสข่าวดราม่าออกมาอีกแล้วนะคะว่า
การ์ดงานแต่งเนี่ยทำไมทำไมแจกอยู่ตั้งนานและยังไม่ถึงมือรุ่นพี่
คนเคยสนิทอย่างบอยปกรณ์ซะหน่อยนะฮะ
เมื่อก่อนเขาเคยเป็นอดีตคู่จิ้นกันใช่ไหมของว่าที่เจ้าสาว
เหมือนจะเป็นการตอกย้ำไกลถึงปมร้าวของคู่จิ้นคู่นี้ที่เลิกจิ้นกันมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งเมาส์กันไปใหญ่โตเขาว่าอย่างนี้
บอยเนี่ยออกมาบอกให้ฟังแล้วว่าสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
กี้ส่งข้อความมาบอกนะว่าจะส่งการ์ดไปให้
เพียงแต่ว่าตอนนี้ฝ่ายหญิงก็วุ่นอยู่ในเรื่องของการเตรียมงานคุณ
การเป็นเจ้าสาวชีวิตหนึ่งเนี่ยมันวุ่นวายเหมือนกันนะ
จะต้องเตรียมพบปะผู้ใหญ่
ไหนจะเตรียมดูแลสุขภาพร่างกายดูแลตัวเองของต่างนานา
ก็เลยอาจจะแบบไม่ทันใจไปนิดหนึ่งนะคะ
รวมไปถึงจำนวนการ์ดเพราะว่าแขกเขาเนี่ยงานมาเป็นหลายพันคนใช่ไหมคะ
อาจจะทยอยส่งมาบอยเองก็บอกต่อด้วยนะคะ
บอกว่าหากแม้ว่าการ์ดเชิญมาถึงมือไม่ทันวันงานจริง
เจ้าตัวว่างในวันฉลองมงคลสมรสยังไงก็ไปร่วมงานอยู่ดี

ไม่ได้การ์ดคือเพราะว่าแต่เมื่อกี้ส่งข้อความมาว่าขอที่อยู่
ผมเดาว่าช่วงนี้มากกี้คงแบบวุ่นเพราะว่า
เมื่อกี้ก็ส่งข้อความมาบอกว่าเนี่ยขอที่อยู่หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งการ์ดมาให้
เราบอกเออได้เลยเดี๋ยวแบบมาได้เลยอาจจะส่งมาที่บ้านแล้วไม่แน่ใจ
แต่ว่าคือเข้าใจว่าช่วงนี้กี้คงยุ่งมากแหละแล้วก็แบบเห็นแบบว่าเขาแบบเดินสายไป
แล้วก็ ไม่ซีเรียสวันนี้ยี่สิบสี่ใช่ไหมฮะยี่สิบสี่คือถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรก็ไปแน่
นอนครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามป๊อกกี้ On the Run นะคะจะเห็นชีวิตของคุณป๊อกแล้วก็
เพราะฉะนั้นพี่บอยเองก็อาจจะต้องรอนิดนึงเผลอต้องลองไปค้นตู้ปริศนีย์ดู

คนเขากันเองไงก็เลยไม่ได้รีบอะไรนะคะ
แต่ว่าก็ยืนยันแล้วนะว่าจะไปร่วมงานฉลองมงคลสมรสแน่นอนค่ะ